คุณผู้ชมคะก่อนหน้านี้มีคนแอบอ้างชื่อนะคะว่าโรงพยาบาลแห่งหนึ่งศัลยกรรมหน้าอกจนหน้าอกเน่ามา แล้ว อืมอุ๊ย
เขาออกมาชี้แจงแถลงไขแบบหมดเปลือกเลยนะคะ
คือเขาออกมายืนยันนะว่าโรงพยาบาลแห่งนี้เนี่ยไม่ใช่โรงพยาบาลเถื่อน

ไปฟังเสียงสัมภาษณ์กันค่ะ ที่ตันทำเนี่ยหน้าอกของตันเนี่ยมีอาการซิลิโคนแตก
เพราะว่าใช้หน้าอกเนี่ยตัวเก่ามาเกือบ สามสิบ ปีแล้วนะคะ
ผ่าตัดตั้งแต่เด็กๆ แล้วไม่เคยทำอีกเลยนะคะ

แล้วตรวจพบว่ามีการรั่วซึมของของซิลิโคนแตกข้างหนึ่งนะคะ
แล้วก็ดูธรรมชาติมากกว่าเดิม รวมถึงดึงหน้าด้วย
ระยะเวลาผ่านไปแค่สิบวันก็มานั่งอยู่ตรงนี้แล้ว
ก็น่าจะสร้างความเชื่อมั่นให้กับหลายท่านนะคะ
เรื่องของสวยงามแบบนี้
มันเป็นเรื่องที่ผู้หญิงอย่างเรามันหลีกเลี่ยงไม่ได้จริง
แต่ถ้าจะทำแล้วเนี่ยต้องคิดต้องไต่ตอง
ต้องปรึกษาคุณหมอแล้วก็หาข้อมูลให้ดี
ยกรรม หน้าอกจนเน่า แล้วเน่าจนรั่วอะไรแบบนี้
คือมันน่ากลัวนะถ้าเกิดว่าทำออกมาแล้วสวยเนี่ยมันก็โอเค
คืออย่างที่บอกแหละศัลยกรรมเป็นเรื่องที่เราต้องศึกษาโดยละเอียดจริง เพราะว่าเอาว่าก็ว่าเถอะดิฉันว่ามันก็อยู่ที่ดวงด้วยแหละ จริงๆ
ไปแล้วเนี่ยต้อง มานั่งเสียใจกับ ผลงานที่ออกมาไม่ดีเนี่ยมันแย่นะมันเสียความรู้สึก นะ อา อืม มัน หดหู่นะ แล้ว ก็ แหม จะเป็นโรคซึมเศร้าเอาอะคุณ มันเครียดไงเพราะฉะนั้นแล้วกว่าจะทำอะไรศึกษากันให้ดี ๆ เสียก่อนนะคะ แล้วก็ ดูแบบข้อมูลต่าง ๆ อะ เยอะๆใช จริงผู้หญิงเราเนี่ย เข้าใจ ค่ะ ศึกษา ข้อมูลให้เยอะๆเพราะอย่างนี้ข้อมูลมั่ นมีเยอะแยะมากมายใน
โซชงโซเชียลใช้ให้เป็นประโยชน์นะคะอย่ามัวแต่เล่นอะไร